คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คุณเชื่อเรื่องพญานาคไหมคะ
มีหินประหลาดโผล่ขึ้นมาที่ทางภาคเหนือ

คุณผู้ชมไปดูสิคะว่าเหมือนพญานาคไหมคะ
นี่ ฮะ ลองวงไว้ได้ไหมตรงไหนนะคะก้อนนี้เหรอ

เดี๋ยวเดี๋ยวขอพิอ๋อนี่มือ
เหมือนหัวงูใหญ่ไง
เหมือนหัวงูใหญ่ทิ่มลงมาที่ถนน
ยื่นออกมาอย่างนี้เหรอ
นี่แหละค่ะทุกคนลองพิจารณากันดู

หรือว่าจะเป็นไลน์หน้าจอก็ได้ว่าคุณผู้ชมคิดว่ามันเหมือน

มหัศจรรย์หินประหลาดคล้ายศีรษะพญานาคาราช
ที่ถนนสายใหม่บ้านแม่ยาน้อยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
เราก็ให้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูเลยนะคะ
เส้นทางตรงนี้เนี่ยเป็นถนนที่เพิ่งสร้างเสร็จ
เป็นถนนคอนกรีตมุ่งสู่บ้านแม่ยะน้อยค่ะ

ซ้ายมือเนี่ยจะมีป้ายเขียนบอกว่า

เข้าไปประมาณสักเดินทางเข้าไปประมาณสักห้ากิโลเมตร

เขาบอกว่าลักษณะมันคล้ายกับหัวพญานาค

เพราะว่ามันสามารถมองเห็นดอยหัวเสือ

นายวสันจันเทพผู้ช่วยอุทยานแห่งชาติ

เห็นเขาบอกว่ามีก้อนหินขนาดใหญ่โผล่ออกมาคล้ายกับหัวงูยักษ์หรือหัวพญานาคก็ให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบแล้วเพราะว่าหลายคนเขาก็สนใจอยากจะไปเดิน
ซึ่งตรงนี้แต่เดิมเขาสภาพพื้นที่ก็เป็นเหมือนหินที่โผล่ข้างทาง นิดหน่อยนะครับเนาะ
ทีนี้ก็มีการปรับปรุงพัฒนาปรับปรุงเส้นทางนะครับ
ก็อาจจะมีการทำร่องน้ำมีการดินที่ขุดข้างทางนิดนึงนะครับ
ทำให้มองเห็นภาพตรงนี้ชัดเจนขึ้นนะครับ
จึงเห็นว่าเป็นสภาพเป็นเหมือนหัวงูหรือหัวพญานาคที่ชัดเจนขึ้นนะครับ อุทยานเองก็คาดหวังแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวกะจะว่าจะมีการปรับภูมิทงภูมิทัศน์อะไรหน่อยจะได้รองรับนักท่องเที่ยวหวังว่านี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เอ่อน่าจะได้รับความนิยมอืม ฮะ